ส่วนอีกหนึ่งกระแสข่าวเมาส์ข่าวลือโอ้ยทำเอาขาเผือกเนี่ยไม่ได้หยุดได้หย่อนกันเลยคุณผู้ชม
ก็คือมีกระแสข่าวออกมาว่าพระเอกชื่อดังยุคเก้าศูนย์คนหนึ่ง
ทำกองถ่ายทำภาพยนตร์ซีรีส์ชื่อดังป่วนเนื่องจากว่าลืมบท
เพราะว่าอะไรรู้ไหมปุ้นยาก่อนมาเข้าฉาก
แรงมากแรงมากนะหลายคนก็จับจ้องว่าเป็นใครกันนะ
โผล่รายชื่อก็ออกมาเลยค่ะพระเอกหนุ่มชื่อดังยุคเก้าศูนย์เนี่ย
ก็คืออีกหนึ่งคนตัวท็อปของวงการบันเทิงผุดขึ้นมามากมายแหละ
ไม่ใช่ใครที่ไหนหนึ่งในลิสต์ที่เราเห็นกันอยู่
พี่หนุ่มสอนรามนั่นเองนะครับ
แม้ว่าตอนนี้หัวใจของพี่หนุ่มจะเป็นสีชมพูอยู่กับคุณแม่ลูกหนึ่ง

งานนี้กองทัพสื่อมวลชนมีโอกาสเจอพี่นิโค
ก็เลยไม่ปล่อยให้พี่นิโควิ่งหนีหายไปไหน

แต่พี่นิโคบอกว่าไม่ขอตอบรอให้ไปถามจากพี่หนุ่มเอาเองแล้วกัน
เพราะว่าเธอมองว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัว
แต่ดูเหมือนว่าเธอจะไม่สนใจกระแสข่าวเมาส์แต่อย่างใดนะคุณ

ปีใหม่นี้มีแพลนจะไปเที่ยวสัมผัสอากาศเย็น
ฝรั่งเศสกับฝ่ายชายด้วยจ้า
แพลนจะไปเที่ยวต่างประเทศสำหรับปีใหม่นี้ค่ะ

ไปด้วยกันสามคนนี้ไม่ใช่
อีกคนนึงหนุ่มอีกอีกหนุ่มนึง

ก็เขาจำอะไรไม่ได้ก็เลยคิดว่าโอเคงั้นไปดีกว่า

เรื่องส่วนตัวก็เป็นเรื่องส่วนตัวเดี๋ยวรอพี่หนุ่มมาตอบกันเอาเอง
เพราะว่ากระแสข่าวที่เมาส์ออกมาค่อนข้างแรงพอสมควร
แต่ไม่เป็นไรก็ไม่ได้มีปัญหากับความสัมพันธ์ของทั้งคู่เท่าไหร่
เพราะว่าเขายังควงคู่กันไปสัมผัสลมหนาวกันอยู่นะจ๊ะ
ใช่ทริปก็มีแพลนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ